เป็นทริปล้านลาของใหม่ดาวิกาค่ะช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
ก็ไปกับพี่เต๋อนะคะไปกับมิ้นไปกับภูผาค่ะ
ก็อดอิจฉาได้จริงนะคะในความหวานของแต่ละคู่นะจ๊ะ
เขาแข่งกันหวานเลยนะสองคู่นี้นะคะน่ารักจริงนะคะ
แต่งานนี้ค่ะไปถึงเชียงใหม่น้องใหม่บอกไม่ได้ไปแค่พักผ่อนหย่อนใจนะคะพี่
หลักเลยค่ะเจ้าตัวเนี่ยจะไปแก้บนกับหลวงพ่อทันใจค่ะ
ใหม่บอกว่าบนเอาไว้แล้วสำเร็จได้งานปีนี้ที่ตัวเองอยากได้
จัดพวงมาลัยชุดใหญ่ถวายไปถึง ห้าพัน พวงคุณผู้ชมค่ะ

ครั้งที่แล้วได้ก็ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าตอนนั้นบนไปห้าร้อยพวง
เรารู้สึกว่ามันใช่ค่ะใช่ค่ะกับสิ่งที่เราแบบขอเอาไว้
คือที่จริงแล้วมันใหม่ไม่ได้ให้ทุกคนไปทำนะคะ
มันแล้วแต่คนว่าแล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความสบายใจ

อย่าเรียกอย่างนั้นเลยค่ะเกรงใจค่ะ
เหมือนชิลมากกว่าว่าเออขอไว้แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
คือแบบมันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากสิ่งที่บน
มันมาจากสิ่งที่แบบเราใช้ชีวิตประจำวัน
เราพยายามในการทำงานของเรามันถึงได้มาในสิ่งนั้นด้วยค่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่านะคะส่วนคนนี้เออพี่เต๋อนะคะถูกต้อง
ช่วงนี้ถูกจับจิ้นกับพี่โป๊ปคุณค่ะ
เจ้าตัวแม้จะหวั่นใจในตัวฝ่ายชายนิดนะคะ
แต่บอกเลยว่าไม่ห่วงนะคะยินดีให้คู่ของคุณเต๋อคุณโป๊ปเนี่ย
ฟินกันเต็มที่เลยด้านพี่เต๋อค่ะ
เลยต้องรีบออกมาบอกให้สบายใจนะว่าเออว่ายังไงค่ะก็รักแค่น้องใหม่คนเดียวเออ
แต่เรื่องจิ้นกับเพื่อนโป๊ปนั้นถ้าทุกคนแฮปปี้นะคะ
พี่เต๋อก็แฮปปี้จ้ะ
ผมรู้ดีครับว่าผมแบบเป็นยังไง
อาจจะมีหวั่นไหวไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายจะกลับมาสู่เส้นทางเดิมให้ได้

จริงดีนะครับผมว่าเออจิ้นมันก็เป็นอะไรที่สนุกสนานดีครับ
มันเป็นความน่ารักคือเหมือนเราเราก็เป็นวัยที่แบบอายุใกล้ๆกันด้วย ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็จะดูเออเออดูดูสองคนนี้สองลุงสองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบเออมีความน่ารัก ใช่
มีความน่ารักสังเกตไหมเวลาเห็นผู้ชายแบบหน้าตาดีพระเอกเนี่ย
แล้วเขาหยอกล้อกันมันเคมีมันเข้ากันจังเลยนะ

คู่นี้เนี่ยเขาแบบดูเหมือนว่าเคมีมันจิ้นกัน
เพราะว่าหลายอิริยบทเนี่ยแค่เขาหันหน้าเนี่ย
สบตาหรือการพูดคุยหยอกล้อเฮ้ยมันได้

ใช่อารมณ์แบบนั้นแล้วยิ่งได้มาร่วมภาพยนตร์
ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องเดียวกันที่จะเข้าฉายในปีนี้
อย่าเรียกพี่ว่าพ่อเนี่ยหลายคนเนี่ย
รอเลยนะคะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นหนังทำเงินหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ